สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดาว ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว วันนี้นะอยู่กันแบบสาวสาวแต่ไม่เหงาหรอก
เพราะว่าคนที่จากไปเนี่ยเขาจะไปได้ไปดีไปโด่งไปดังคุณค่ะ
คุณชนะนั่นเองนะคะหลายคนเอ้าถามหาคุณชนะไปไหนปล่อยเขาไปสักวันหนึ่ง
ว่ากันว่าไปไหนนะไปพาเป็นซุปตาพารวยอะไร เห็นไหมบอกว่าจะไปโด่งไปดัง
ไม่ได้เป็นพิธีกรธรรมดาแล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นซุปตาแล้ว
เออนะเดี๋ยวก็ติดตามแล้วกันนะคะว่าคุณชนะไปถ่ายซุปตาพารวยแล้วจะออกอากาศเมื่อไหร่นะ
แต่ตอนนี้ยังอยู่กับเราสองคนนะคะคุณชิสาค่ะแล้วก็ดาวสุภาษารา
วันนี้คุณผู้ชมนะคะพูดคุยกันมาได้นะคะผ่านไลน์หน้าจอ
มีหลากหลายเรื่องใครดูแล้วอยากแสดงความคิดเห็นยังไง
ฝ่ายนั้นทำไมทำแบบนี้ฝ่ายนี้ทำไมทำแบบนั้นมาเป็นคู่กัดไปพร้อมกับเรา
ถกกันหน่อยบางทีแต่ละเรื่องเนี่ยความคิดเห็นมันย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แล้วก็ยังมีเรื่องสำคัญที่ชาวกรุงต้องรู้ในช่วงสัปดาห์นี้มีการประชุมสำคัญด้วยยังไง
ติดตามนะแล้วก็พูดคุยกันได้นะจ๊ะ
แต่เรื่องแรกอยากให้ดูกันก่อนเปิดมาแบบเอาแบบรุนแรงไปเลยพี่ดาว

กรณีลูกชายวัยรุ่นอายุสิบหกปีเนี่ยเมากัญชาค่ะ
เขาให้เขาให้เสพได้ก็จริงแต่อาจจะเกินอัตราไปหน่อยพอเมาแล้วก็เกิดปัญหา
ปัญหาที่ว่าก็คือไปจี้แม่ ไปจี้แม่ตัวเองอะ
เพื่อที่จะเอาเงินแล้วไปจ่ายค่ากัญชา
เหตุการณ์นี้เป็นยังไงเขาจี้แม่จริงหรือเปล่า

ซื้อมาเท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อย.
ติดเขาไว้ใช่ไหมถึงจะมาเอาเงินใช่ไหม

เดี๋ยวไปใช้ให้เอาไหมแล้วจบไหมอย่าทำร้ายแม่เอาไหม
ผมไม่ได้ทำร้ายเลยที่ผมพูดมาเนี่ยผมไม่ได้ทำร้าย
ให้ผมเดินรถชนตายเลยก็ได้เนี่ยฟ้าผ่าตายเลย
ผมแค่เขย่าตัวแม่อะ
อย่าอย่าอย่าอย่าถึงขนาดนั้นเลยอย่าถึงขนาดนั้นเลย
เนี่ยค่ะไม่รู้นะว่าอาการเมาแล้วทำให้ไม่มีสติหรืออย่างไร
แต่ดูท่าทางเดินอาดไปแบบนี้และลักษณะการพูดการจาแบบนี้ก็คงไม่ปกติแหละ
เยาวชนชายคนนี้อายุสิบหกปีเท่านั้นเองนะคะ
นั่งคุยกับเจ้าหน้าที่คุยไปร้องไห้ไปเหมือนคนเสียสติ
บางจังหวะนะพี่ดาวถึงหัวตัวเองด้วยอะ
แล้วเขาก็เดินอยู่บริเวณหน้าร้านวัสดุก่อสร้างริมถนนสุขุมวิทย
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แล้วเขาพยายามวิ่งไปเกาะกลางถนนด้วยนะ
คือกะว่าจะให้รถชนตายอะเหตุผลคืออะไรรู้ไหมพี่ดาว
เหตุผลอะไรคะ ไม่อยากจะให้ตำรวจจับ
เดี๋ยวไปโรงพักไม่อยากจะมีเรื่อง

นี่ที่ต้องมาตามล่าน้องเนี่ย
เพราะว่าน้องทำร้ายแม่จริงไหมจี้คอแม่จริงไหม
น้องบอกแค่เขย่าตัวแม่เฉย
ไปจ่ายค่ากัญชาที่ติดเอาไว้

หาว่าแม่เนี่ยรักแต่พี่ชายทั้งที่พี่ชายเขาเนี่ยเสพยาเสพติดเหมือนกัน
อันนี้คือน้องน้องเสื้อแดงเขาเป็นคนอ้างอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งเขาบอกแหละว่าจริงตอนนี้เขาก็ให้เสพได้แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมตำรวจต้องมาจับทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย
เอ้าอย่างนี้ยังไงต่อไปฟังเสียงกันดีกว่าค่ะ
พูดหรอกนะ ผมไม่เล่นยานะกัญชาผิดกฎหมายอะกัญชาเปิดเสรีอะ อืมอะบางทีน้องเขาก็อาจจะขาดประสบการณ์บางอย่างไป
ไปถามแม่เลยดีกว่าจริงไหมแม่เรื่องราวเป็นยังไง
แม่ของเยาวชนรายนี้บอกว่าลูกชายมาขอเงินจริง
ขอเงินจำนวนสี่ร้อยบาท

จ่ายค่ากัญชาที่ติดเขาเอาไว้ พอไม่ให้
ทำไงรู้ไหมขโมยโทรศัพท์แม่ไปค่ะแม่ก็เลยบอกให้เอามาคืนแล้วเดี๋ยวจะให้เงินแต่แม่เนี่ยมีมี
ร้อยเดียวเท่านั้นจะเอาไหมแม่มีตังค์ร้อยหนึ่งเอาไหมลูกชายก็เลยไม่พอใจคลุ้มคลั่งแล้วก็อาละวาดอะค่ะทางแม่บอกเห็นอย่างนี้แล้วก็อยากจะให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยนำตัวไปบำบัดรักษาหน่อย
ตำรวจก็เลยนำหนุ่มน้อยคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

จนกระทั่งว่าน้องคนนี้เขามีอาการสงบลงนะคะ

ส่งตัวไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชนบุรี

อบรมขัดเกลานิสัยให้กลับมาเป็นคนดี

รับรองว่าปัญหาไม่ได้เกิดแค่ครอบครัวนี้แน่นอน

เดี๋ยวเกิดปัญหาสังคมปัญหาอาชญากรรมอีกนะคะ

ตอนนี้พยายามลงชื่อคัดค้านกฎหมายอยู่นะ

เอาต่อที่เรื่องของวัยรุ่นแต่ทีนี้มากันเป็นกลุ่ม

วัยรุ่นเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตทำไมไม่ดูดี
ทำไมชอบทะเลาะกันจนทำให้คอนเสิร์ตเขาเกือบจะต้องหยุดกลางคัน
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่จังหวัดชนบุรี
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุเรียบร้อยแล้วนะ
มามอบตัวซะดีเพราะคลิปมันชัดเจนมากดูค่ะ
นะครับคลิปนี้ในการดำเนินคดีนะครับ สำหรับผู้ที่ก่อความวุ่นวายนะครับภายในงานนะครับ เก็บเลยครับ นี่ คุณชิ สาดูสิ โอ้ โห ทำลายข้าวของ
เสียหายหมดเลยค่ะเอาเก้าอี้ทุ่มใส่กัน

นี่เป็นงานคอนเสิร์ตนะคะ ก่อนหน้านี้คนเต้นเออเออเออกัน ยืนแน่นเลยแต่พอทะเลาะกันแหวกเลยค่ะ นี่เป็นคอน ยืนแน่นเลย
เสิร์ตบัวผังทางโสกลุ่มวัยรุ่นก็ทะเลาะวิวาทกัน อ๋อมาดูคอนเสิร์ตนี่คอนเสิร์ตศิลปินดังนะ ใช่ทะเลาะกันแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อ

จังหวัดชนบุรีพอไปถึง ของทุกอย่างยังระเนระนาดอยู่
เหมือนเหตุการณ์เพิ่งเกิดไปโต๊ะล้มเวทีก็อะเนี่ย
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่กำลังรอเก็บนะ
เดี๋ยวจะเอาไปเล่นที่อื่นต่อค่ะจากการสอบถามในตูน
ตูนเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์มันมีเสียง
อะเขาก็บอกอยู่ข้างบนเวทีนะตัวเขาเองมองลงไปอ้าวมีคนทะเลาะกัน
สิบรุมสาม บนเวทบนเวทีเขาก็ประกาศอย่าตีกันอย่าตีกันตีกัน อุ้ยไหว
อย่าตีกันไม่เช่นนั้นจะยุติการแสดงค่ะหลังจากนั้นห้านาทีค่ะ
ต่างคนต่างแยกย้ายแต่ตำรวจก็มานะสภ.บ้านบึงค่ะเข้าตรวจสอบ
แล้วเขาเองเนี่ยในฐานะที่เป็นคนทำมาหากินเนาะไปตามคอนเสิร์ตต่าง
เขาบอกฝากหน่อยมาดูคอนเสิร์ตน่ะอย่ามีเรื่องกันเลยอืม
บอกว่าได้รับเรื่องก่อนที่จะมีคลิปกระจายไปตามโลกโซเชียล
คือหลังเกิดเหตุตำรวจเข้าสู่พื้นที่นะ

ให้ชุดสืบสวนลงข่าวหาลงพื้นที่หาข่าวแล้ว
เบื้องต้นควบคุมตัวผู้ร่วมก่อเหตุได้สามคน
แต่มีสิบคนใช่ไหมตอนนี้ได้สามคนแล้วนะคะ

เพราะคลิปเนี่ยตอนที่เขาถ่ายไปเขาก็ประกาศ

จะใช้คลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานเนี่ย

ตำรวจบอกว่าอีกเจ็ดคนไม่ยากรู้หมดแล้ว

ถามว่าจะรู้ยังไงจับสามคนได้แล้วนี่
แล้วก็ถามต่อคนนั้นเป็นใครอยู่กับใครบ้าง

เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีจะมีคอนเสิร์ตเยอะแล้ว

เฉพาะงานกาชาติแต่ละจังหวัดไงพี่ดาว
ถูกไหมมีคอนเสิร์ตกันแบบสิบวันสิบคืนอย่างนี้

ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ทำเอานุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ตาลุกวาวเลยนะ
เพราะเขามีการประกาศขายเมียเก่า

ถ้าคุณชนะอยู่จะสนใจหรือเปล่าไม่รู้
แต่ไปดูหน่อยว่าเมียเก่าเนี่ยสภาพเป็นยังไงค่ะ
เมียเก่าเนอะบางคนก็แบบว่าโอ้อย่าไปยุ่งกับเมียเก่าเลย
แต่อยากจะบอกว่าเนี่ยตามไปตามป้ายเลยค่ะ
ว่าที่นี่เขาขายเมียเก่าแล้วเมียเก่าที่นี่น่าสนใจ

โชว์สีแดงแบบนี้เลยตัวหนังสือ
เมียเก่ารูปร่างลักษณะสภาพจะเป็นยังไง

ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ริมถนนสายเอก
ตำบลทานเกษมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
เข้าไปปุ๊บแล้วคุณก็จะเห็นข้าวของเครื่องใช้มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของผู้ป่วยที่ชำรุดแล้ว
เตียงไฟฟ้าเตียงหมุนเสาน้ำเกลือวิวแชร์
อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างกองอยู่เต็มไปหมดเลย
ไหนเมียเก่าอะนี่แหละที่พูดมาทั้งหมดนี่คือเมียเก่า
อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ชำรุดสุดโทรมทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวไปนั้น

อะ เข้าใจใหม่นะเมียเก่าที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่คนนะคะคุณ
อ้าวเหรอ ไม่ใช่คนแล้วถามว่ามันคืออะไรนี่ค่ะทางร้านเขาติดป้ายประกาศ
บอกถึงลักษณะเลยว่าเมียเก่าหมายถึง
ดิฉันชอบข้อที่ห้าคน คนที่เคยนอนด้วยกันมา ก็คือ
นั่นก็คือเตียงไง ถูกไหมล่ะ ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดถูกค่ะ
คือสิ่งที่เคยมีความสัมพันธ์กัน ถูกไหม อ่าถูกแหละ
เคยนั่งด้วยกันเคยนอนด้วยกันเคยใส่ด้วยกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเห็นไหม
เตียงคนไข้ไงเคยทุกข์เคยสุขกันมานี่ไง
เขาก็เลยนิยามว่าของทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของเก่ามีความรักความผูกพัน
กลายเป็นจุดเด่นของร้านและเจ้าของร้านคือนี่ค่ะ
คุณชุรีพรวันหลังอายุห้าสิบสองปีนะ
บอกว่าเมื่อก่อนก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ
ก็เลยมีการประมูลอุปกรณ์ทางการแพทย์มาเยอะ

มาขายหรือว่ามาให้เช่าในราคาถูก
ซึ่งต้องบอกว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยคนสนใจเยอะนะ
คือมันจะมีกลุ่มบางกลุ่มโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุ
ต้องการสิ่งเหล่านี้ไปใช้เช่นเตียงผู้สูงอายุ
วิวแชร์เอยหรืออะไรต่างนี่นะคะ
ดังนั้นเนี่ยร้านนี้เขาก็ถือว่ายังได้รับความนิยม
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจ
พี่เขาก็เลยผุดไอเดียนี่แหละตั้งชื่อใหม่ซะเลย
เรียกอุปกรณ์เหล่านี้ว่าเมียเก่า

หัวกระดายไม่แห้งคนแวะเวียนมาไม่ขาดสาย
บางทีอาจจะไม่ได้มาซื้อนะมาดูเมียเก่า

วิวแชร์สักหน่อยไหมหรือว่าเตียงผู้ป่วยสักหน่อยไหมล่ะคะ
ค่ะนะหวังว่าคงจะถูกใจ
แต่นี่พูดเป็นเล่นนะแต่ว่าคือถ้าบ้านไหนต้องการอุปกรณ์เหล่านี้ก็ลองดูนะ
นะคะเขาก็ขายในราคาที่ไม่แพงนะคะ

เมื่อสักครู่นี้เห็นนะคะบางคนอาจจะบอกโอ้ยของเก่าเก็บมันจะใช้มันจะไปมีประโยชน์อะไรนอนหงายหลังไปหรือเปล่า
เมื่อกี้เขามีการซ่อมบำรุง ดูแลให้แล้วพร้อมใช้งานได้
จะซื้อหรือเช่าก็ได้ก็ถือว่าเป็นไอเดียเนี่ยสะดุดตาสะดุดหูเลยทีเดียว

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพค่ะ
จะต้องเตรียมการเดินทางศึกษาเส้นทางการเดินทางให้ดีๆเพราะว่าถนนบางเส้นเขาจะปิดค่ะ
เดี๋ยวเราตรวจสอบพร้อมกันนะคะว่าเส้นทางไหนปิดบ้างและปิดช่วงเวลาไหน
ดูนะคะนี่คือแผนที่จากกองบัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
เขากำหนดขึ้นมาให้นะว่าเส้นทางไหนที่จะปิดการจราจรบ้าง
ก็คือเส้นทางรัชดาพิเศษตั้งแต่แยกอโศกถึงคลองเตย
กำหนดให้ยานพานะเข้าออกจะต้องมีบัตรอนุญาตเข้าออกพื้นที่ประกาศห้ามเท่านั้น

ถนนที่ปิดมีสองแบบ
ฟังแบบนี้นะมีสองแบบ
ปิดทั้งวันทั้งคืนเลยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเส้นไหนบ้าง
เส้นแรกถนนรัชดาภิเษกตั้งแต่แยกอโศกมนตรีจนถึงแยกพระรามสี่

เส้นนี้คือปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แบบนี้ปิดตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า

ถัดไปถนนราชดำริแยกราชประสงค์ถึงแยกราชดำริ
ซอยต้นสนก็ปิดซอยร่วมฤดีก็ปิดตลอดสาย
แต่ย้ำนะคะว่าปิดหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า

รวมถึงเผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะคะ
นอกจากถนนที่ปิดแล้วใครที่ใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน

ช่วงนี้ใช้ได้แต่เขาจะวิ่งผ่านฉิวไปเลย
ก็คือสถานีศูนย์ศิริกิจ
ศูนย์ศิริกิจจะปิดนะตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืน
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบเก้า พฤศจิกาย
กลับมาเปิดอีกทีก็ช่วงหกโมงเย็นของวันที่สิบเก้า นิด
ถ้าหากว่าคนที่จำเป็นจริงจะต้องผ่านแถวนั้น

ซึ่งก็ไปหาข้อมูลกันได้ว่าคุณจะต้องขออนุญาตแบบไหน
ยังทันนะคะเตรียมตัวกันให้ดีค่ะ
ทีนี้มาดูข่าวดีมาดูข่าวดีของคนใช้ไฟฟ้ากันหน่อยนะคะ
เงินคุณจะเหลือในกระเป๋าเพิ่มค่ะ
เพราะว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
มีมติลดอัตราค่าบริการรายเดือน

เป็นการบรรเทาผลกระทบจากวิกฤตพลังงาน

บ้านอยู่อาศัยที่ใช้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย
ปรับลดเป็น สามสิบสามจุดสองเก้า บาทต่อเดือน

เพื่อการเกษตรค่ะเดิมจ่ายอยู่ สองร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อเดือน
ลดเป็น สองร้อยสี่บาทจุดศูนย์เจ็ด บาทต่อเดือน
หลายคนบอกว่าทำไมลดน้อยจัง

เขาใช้คำว่าอุดหนุนรัฐบาลอุดหนุน
อยากจะลดได้มากก็ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟนะคะแล้วก็เข้านอนแต่หัวค่ำ

ไม่ใช่ว่าจะช่วยกันใช้กันเหลือเกินไม่พอนะพลังงาน
แชร์กันมาบางทีหลายคนเอ๊ะนึกไม่ออกฉันจะประหยัดไฟยังไงอะ

อีกเรื่องหนึ่งนะอยากจะแชร์อยากจะบอกเล่าเหมือนกัน
เผื่อบางคนนะได้รับข่าวมา

เรื่องผู้ที่ได้รับเงินบำนานไม่เกิน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะ
ถ้าอยากจะขอรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะรับได้หรือเปล่า
เรื่องนี้มีข้อเท็จจริงมาแชร์กันค่ะ
ข่าวแชร์ที่ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ผู้ที่ได้รับเงินบำนานไม่เกิน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท
สามารถยื่นขอรับเบี้ยผู้สูงอายุได้
ใครได้ข้อความลักษณะแบบนี้มา
บอกเลยว่าเป็นข่าวปลอม

และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตรวจสอบแล้วนะคะ
เนื่องด้วยว่าผู้ที่มีการถือครองเงินบำนานเนี่ยนะคะ
จะไม่สามารถรับเบี้ยผู้สูงอายุได้

ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยอย่างชีพผู้สูงอายุ
ที่ได้กำหนดเอาไว้ตั้งแต่ต้น
ดังนั้นใครได้รับข่าวนี้มาแล้วไม่มั่นใจจริงหรือปลอมยังไง
ก็อย่าได้หลงเชื่อนะคะ
เพราะบางทีมันก็จะมีข่าวทำให้เราสับสนได้อยู่เหมือนกัน

ก็เป็นเงื่อนไขตามนี้นะคะ
โอ้โหขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้าย

จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่เขาบอกว่าตากระตุกบ่อยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโชค
แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ

มันจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพได้นะคะเดี๋ยวดูเรื่องนี้กันค่ะ
หลายคนเคยมีอาการตากระตุก
ไม่ใช่หลายหลายคนนั้นหนึ่งในนั้นคือดิฉัน

บางทีมันก็กระตุกกันบ้าง
บางครั้งบ่อยบางครั้งนานทีนะ
แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงอะไรเขาว่าอย่างนั้นนะ

หรือว่าถี่หนึ่งสัปดาห์ต่อเนื่องแบบไม่หยุดเลย
อุ้ยมันก็ถี่ไปทุกวันกระตุกกระตุกกระตุกกระตุกอย่างนี้เหรอ
มันก็รำคาญนะคะเอาหนึ่งแหละรำคาญ
ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาซ้ายก็ไม่ได้ว่าดีขวาก็ไม่ได้ว่าดีหรอก

ว่าคุณกำลังมีปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคบางอย่างแน่

เกิดอาการเหล่านี้ไปหาจักษุแพทย์หรือว่าหมอตานะคะ
เพื่อตรวจหาสาเหตุไปแก้ไขตรงจุด
เพื่อเป็นการดีที่สุดเขาว่าอย่างนั้น

ว่ากระตุกมากกระตุกน้อยกระตุกเช้าสายบ่าย

เอาดูเรื่องของคนโบราณพูดกันก่อนไหม

คนโบราณเขาว่าตากระตุกจะนำพาซึ่งโชค

กระตุกด้านขวาจะมีญาติมาหาว่าอย่างนั้น
ถ้ากระตุกด้านซ้ายจะมีปากเสียงจะทะเลาะวิวาท
งั้นแสดงว่ากระตุกซ้ายก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไป

ส่วนข้อถัดไปนะคะถ้ากระตุกตอนสาย
ก็ประมาณเก้าโมงถึงเที่ยง
กระตุกข้างขวาเดี๋ยวญาติมิตรจะนำโชคลาภมาให้
กระตุกข้างซ้ายจะเกิดเรื่องไม่ดีงามในครอบครัว

ช่วงถัดไปช่วงบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมง
กระตุกข้างขวาเขาบอกว่าแปลว่าคิดหรือทำอะไร

กระตุกด้านซ้ายจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาหา
อันนี้เหรอมั้ง
ข้อสี่กระตุกในตอนเย็นนะคะห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
กระตุกด้านซ้ายเขาบอกญาติหรือเพื่อนสนิท

ถ้ากระตุกด้านขวาจะได้พบญาติหรือมิตรสหาย
จากกันไปนานแบบไม่คาดฝัน
แต่ไปเจอกันในงานวัดอะไรอย่างนี้
ส่วนข้อที่ห้าค่ะตากระตุกช่วงกลางคืน
ก็คือหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปถ้าด้านซ้ายเนี่ย

ถ้ากระตุกข้างขวาจะมีเรื่องทะเลาะกับคนในครอบครัว
พี่ดาวจำไม่ได้หรอกเยอะแยะไปหมดเลยอะ

จะได้รู้ว่าจะกระตุกตอนไหนดี

คือมาเป็นเวลาเลยอะเป็นไทม์ไลน์เหมือนอ้าว
เช้ากินข้าวแกงจืดเที่ยงกินต้มยำอย่างนี้เหรอ?

เอาอย่างนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เรื่องความเชื่อโบราณนะพี่ดาว
ส่วนเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกดีมากเลยค่ะ
เมื่อหนุ่มช่างศักดิ์นะร้านศักดิ์รับศักดิ์ลายสวยอะ
แค่ฟังเสียงก็เสียวแล้วนะคะ
คือมีลูกค้าไปขอให้เขาศักดิ์
แล้วข้อความมันแหมประทับใจ
ภาษาวัยรุ่นคือมันทัชใจ
มันทัดใจแค่ไหนเขาถึงศักดิ์ให้ฟรี
ไปดูค่ะ แจ้งหนึ่งหกหกหกสภากาชาดไทยเพื่อบริจาคอวั
ของร่างกายที่ใช้ประโยชน์ได้นี่คุณดูค่ะมันเป็นการศักดิ์ที่ไม่ใช่แค่สวยงาม

ความหมายที่ว่าคือร่างกายนี้ยังมีประโยชน์ต่อผู้คนอื่นอีก
ช่างศักดิ์ร้านหนึ่งนะคะอยู่ในซอยราชวิถีสามสิบ
ซึ่งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยสวนดุสิตกรุงเทพ

โอ้โหอ่านแล้วประทับใจเหลือเกินแหมพ่อหนุ่มคนนี้

ก็อยากให้ร่างกายมีประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อไป
ซึ่งช่างศักดิ์เขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้นะมีลูกค้าส่งข้อความทางไลน์มาบอกว่า

แล้วก็ส่งเป็นภาพตัวอย่างมาให้ดู
ช่างศักดิ์เห็นแล้วแหมซึ้งใจ
อยากทำดีแบบนี้สักให้ฟรีไม่คิดเงินเลยละกัน
เพราะว่าช่างศักดิ์บอกว่าตัวเขาเองก็สนับสนุนการบริจาคอวัยวะอยู่แล้ว
จากนั้นลูกค้าก็ถามว่าถ้าทำแบบนี้
ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหคนจะมาแห่ศักดิ์กับพี่เยอะเลยเหรอ
ช่างศักดิ์บอกถ้าทำให้คนหันมาบริจาคกันมากขึ้น
เขาก็ยินดีทำให้ฟรี
หล่อทั้งคนศักดิ์ทั้งคนถูกศักดิ์เลยค่ะพี่ดาว
เรื่องนี้ก็ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์นะ

ชมทั้งคนศักดิ์ให้แล้วก็คนที่รับศักดิ์ด้วยนี่แหละนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีเนาะ
ที่เล่าสู่กันฟังแล้วก็อยากจะแบบแชร์มุมมองของการศักดิ์ค่ะ
ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป
คนศักดิ์สวยก็มีมันก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งนะคะ
ทีนี้ฟังข่าวมาจุกใจแล้วมาจุกท้องกันนิดนึงนะคะ

หิวกันหรือยังคะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวไก่ชามยักษ์

ไปติดตามพร้อมกันในช่วงสะบัดรอบกรุง
ว้าว
ว้าว นั่นชามหรือกระมังคะน่ะ

ชามขนาดเท่าตัวคนกินเลยนะ

ดิฉันไปกับเพื่อนอาจจะต้องแบ่งกันสองคนสามคนแล้วล่ะ

เขาบอกว่าเป็นลักษณะของบุฟเฟ่ด้วยนะ
มีทั้งข้อมีทั้งเลือดมีทั้งน่องมีทั้งเท้ามีทั้งปีก
ผักก็มีจะตักกี่รอบก็ได้

อ่าเป็น กติกา รู้กัน ห้ามเหลือนะ

เขาบอกว่าเนื้อไก่ของเขาดีนุ่มรสชาติเข้มข้นซุปรส
ขอบอกว่าพริกเนี่ยอย่าใส่เยอะนะจ๊ะเพราะว่าเผ็ดมาก
คุณผู้ชมเห็นชามยักษ์ขนาดนี้ให้ทายเลยนะคะ
คุณชิสาขากี่บาทดีคะ อ่าร้อยหนึ่งอะ แพงไปไหมอะ
ทำไมอะทำไมต้องถอนหายใจล่ะ มันห้าสิบบาทค่ะ
ว่าไปแล้วชามยักษ์เท่านี้มาห้าสิบบาทเอากำลงกำไรที่ไหน
ถูกเวอร์อะอยากจะให้พี่ได้เงินได้ทองบ้างนะคะคุณพี่เจ้าของร้านค่ะ
งั้นไปกินกันเยอะค่ะร้านอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้เลยพี่ดาว
ร้านที่นี่อยู่แถวแถวลำลูกกาคลองแปดปทุมธานีนะคะ
ฟังช่วงเวลาเปิดหน่อย แปดโมงถึงบ่ายสาม
อย่าไปเกินนะใครบอกจะไปดินเนอร์ดินเหนียวไปไม่ได้เลยเนี่ย
ปิดแค่บ่ายสามเนี่ยค่ะหยุดทุกวัน
ห้ามไปนะคะใครอยากติดต่อเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้แล้ว
คืออ่านตามชื่อเขานะคะไม่ได้ว่าพูดจาไม่สุภาพ
ค่ะเอาล่ะเอาล่ะ
พาไปดูเรื่องราวของสามีภรรยา ภรรยาที่มีสามีที่ชอบแอบไป นะ มันมีวิธีนะ มีเทคนิคดีๆจากสาวคนนี้ว่าเขาจะทำยังไงให้สามีอยู่หมัดนะ อ๋อไปค่ะเฮ้ย เออ
ติดตามพร้อมกันในช่วงสะกิดยิ้ม สะกิดยิ้ม นี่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

ทีนี้เป็นเรื่องของเด็กกันบ้างนะคะอย่างผมยาวแบบนี้มัดผมด้านหลังตอนเด็กเจ็บไหมตึงไหม
ก็ตึงอยู่นะนานทีก็ปวดหัวนะแม่
และยิ่งเด็กนะเขาทนความเจ็บความปวดแบบเราไม่ไหวหรอก
ไปดูน้องคนนี้ดีกว่านะคะว่าเขาทนได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
เก็บเก็บ เอโรเอเก้า ตัวได้ไม่อยู่ว่าเก็บดิ เก็บดิ ผู้ว่าร่างกาย เก็บดิ เก็บดิ เจ็บเด้ใช่ไหม ใช่ไหมอีสานบ้านเราใช่ไหมลูก เจ็บเด้
เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นใต้หรืออีสาน แต่ถ้าเป็นคุณแม่ฟังเสียงคุณแม่เมื่อกี้เป็นใต้
แต่น้องบอกเจ็บเด้เอ้าใครที่เป็นแฟนคู่กัดสะบัดข่าวนะคะส่งมาบอกหน่อยว่าน้องพูดว่าอะไร
เจ็บเด้เจ็บนะเจ็บเจ็บอะไรอะ เออส่งมาบอกกันหน่อยนะคะแต่น้องคนนี้เขาบอกว่าคุณยายมัดเบาๆหน่อยเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บนะ ใช่ เออมันใต้หรืออีสาน น้องผมสวยมากนะ ลอนหยิก
เป็นธรรมชาติใช่ไหม ธรรมชาติ น้องใบตองน่ารัก ธรรมชาตินะ น่ารัก
น้องใบตอง ไม่ใช่น้องใบตองนัทวันค่ะ น้องก็ชื่อน้องใบตองจริงแต่ว่าด้วยความที่ผมยาวแล้วอาจจะผมฟูเนาะ
เวลารัดยางก็อาจจะเจ็บเหมือนลูกดิฉัน เหมือนลูกดิฉันเหมือนกัน
น้องใบตองสามขวบเองนะ อยู่สุราษฎร์นะสุราษฎร์สุราษฎร์เจ้าสุราษฎร์ อยู่สุราษฎร์
ส่งข้อความมาหน่อย มัวได้ เออเหมือนเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าเหมือนลูกก็คือว่าลูกดิฉันเนี่ยก็คือเอ่อห้าขวบดิฉันจะมัดผมให้ไปโรงเรียน
น้องบอกว่าไม่ชอบเจ็บ บางทียางรัดเขาเล็กๆน้อยๆเขาก็รู้สึกเจ็บ นั่นไง
น้องก็บอกเจ็บนะคะอ้าวน่ารักมากเลยนะคะ ตามไปดูช่อง TikTok ของน้องได้นะคะ อาจีของเต้าตองค่ะ
ค่ะน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้คุณก็ต้องดู
เพราะเมื่อวานพี่ดาวพาเราไปหาสมหวัง เออ อ่าใช่ใช่หาสมหวัง
แล้วยังไงพี่ดาวได้มาแล้วเนี่ยเราจะเอามาทำอะไรล่ะก็ต้องมาทำของกินแหละ
สมหวังเขามีรสชาติหวานกรอบมันอ้าวแต่ทีเนี้ยทำธรรมดาเนี่ยมันไม่ถึงใจ
ทำแบบสนุกสนานมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวก็มีช่วงเพิ่มเติมนะ เนื้อ เออดี

นิ่งเมื่อวานนี่คือดูเหมือนดูหนังอะเหมือนดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยอะ

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้พาคุณผู้ชมนะ
ไปงมแห้วหรือว่าสมหวังหวัง

สมหวังนะที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ทีนี้เขาบอกว่าแห้วเนี่ยพอเอาขึ้นมาแล้วหลายคนบอก

เมื่อวานไปงมแล้ววันนี้เอาขึ้นมาไปทำอะไร
เขาบอกว่าทำได้ทั้งของขาวและของหวาน
ติดตามกันเลยนะคะว่าทำอะไรบ้างในชุมชุมชนต้องแชร์

ใช่สมหวังแน่นอนเยอะขนาดนี้

ใช้คำว่าแห้วไม่ได้ต้องใช้คำว่าสมหวังค่ะ

เพราะว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าเจ้าแห้วเจ้าสมหวังเนี่ย

แต่ก่อนที่จะไปแปรรูปขออนุญาตแปลงโฉมก่อนค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ชุมชนวังยาง
อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

วิ่งแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ
เจ้าแห้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง

ตามเรามาดูค่ะ ว้าย

ก็ยังโอเคค่ะไม่เจ็บมาก

เจ้าแห้วเจ้าสมหวังเนี่ยเขาบอกว่าเอามาทำกับข้าวได้เหรอคะ?
ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิแห้วค่ะ
มาดูวิธีการทำน้ำพริกกะปิกับสมหวังหรือว่าแห้วกันเลย

เราก็จะมีกระเทียมไทยพริกขี้หนูสวน

น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำกะปิค่ะ

มาค่ะนักตำแห่งประเทศไทย
เราจะใส่กระเทียมไทยค่ะแล้วก็พริกขี้หนู

อีกหน่อยค่ะใส่อีกค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ เอาเอาหมดเลยไหมคะ

การที่จะเป็นแม่ครัวหัวป่าได้คุณต้องรู้

มือไหนที่ไม่ได้ตำปิดเอาไว้

อันนี้แหลกพอดีแล้วนะคะ

น้ำพริกกะปิจากแห้ว
รสชาติจะต้องเป็นยังไง เผ็ดเปรี้ยว

ทำไมของคนสวยเลยคะ

ชอบใส่ได้ เสียของหมดแล้ว โอ้ยนี่อะไรนี่ สมหวังอวบขาวเนี่ยนะคะ เอาไปทำของหวานได้ด้วย
แล้วเขาบอกว่าอร่อยมากจะเป็นอะไร เดี๋ยวพาไปทำนะคะ
ได้เวลาขนมหวานจากสมหวังหรือว่าแห้วแล้วนะคะ
แม่ชื่ออะไรคะ ชื่อสมควรค่ะ สวัสดีก่อนนะคะ

ส่วนดิฉันไม่สมควรค่ะ

ลืมถามก่อนเลยเราจะเอาเจ้าสมหวังหรือว่าแห้วมาทำอะไรคะ

มันจะนิ่ม เนียนแล้วก็นุ่ม ค่ะ

หั่นแห้วก่อนค่ะหั่นให้ละเอียดสับให้ละเอียดเลย

ไม่มีกำหนดมาเนอะ
ไม่มี ไม่มีอะหนูหั่นก่อนนะ

แล้วเราก็เอาครึ่งหนึ่งหั่นหยาบแล้วก็เอาไปปั่น

ก็มีกะทิ มีน้ำตาลทราย กะทิ

ที่เรากวนมาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ได้วัตถุดิบซึ่งเป็นไส้ของลูกชุบแล้วเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็สำคัญเหมือนกัน
ก็คือการทำให้มันเป็นหน้าตาเป็นรูปร่างขึ้นมานะแม่นะ

เราจะปั้นรูปอะไรก็แล้วแต่เราต้องขึ้นลูกกลมก่อน
เราต้องทำให้มันกลมก่อนคือเราบี้แป้ง
บี้ เนี่ยอ่าค่ะ ให้เนื้อเขาเนียนก่อน บี้ อ่า

นี่ค่ะจากแห้วสู่แห้ว
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะแม่
จุ่มสีไม้มาเอาทั้งตู้นะคะ
เสียบไปประมาณครึ่งลูกอย่าให้สุดนะ
เราก็จะแตะแตะแตะไปให้ทั่วลูก
เราจะเริ่มจากสีอันนี้สีอะไรนะสีเหลือง

ตากไว้ประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงยังไงคะแม่

ค่ะหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เอามาเหน็บไว้
ชุบกี่ครั้งคะแม่ สามถึงสี่ครั้ง

ลูกชุบแห้วจากแห้วสู่แห้ว

ติดฟัน

ไผบอกว่าแซ่บข่อยว่าแซ่บข่อยเฮ็ดเอง

เต็มอิ่มไหมล่ะคะคุณ
ทางนี้ คุณผู้ชมแหมหมุนมันก็เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ
แต่เชื่อว่าวันนี้เต็มอิ่มแน่นอน
กับการทำความรู้จักสมหวังหรือว่าแห้ว
ที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี

ที่ชุมชนวังยางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เขามีพื้นที่ในการปลูกเจ้าสมหวังหรือว่าแห้วสอง
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนปีละ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
ส่วนเทปหน้าจะพาไปบุกไปตะลุยที่ชุมชนไหน
ติดตามกันหน่อยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
ดูแล้วก็สมหวังไปด้วยเลย

น้ำพริกกะปิแล้วก็ลูกชุบอร่อยมาก
ค่ะเดี๋ยววันหลังพี่ดาวไปชุมชนต้องแชร์ที่ไหนนะ

หมาตัวนี้มันสุขสมหวังอะไรไม่รู้

มันเป็นเพราะเหตุผลอะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว เลยนะ
โดยเฉพาะบ้านไหนไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นพี่ดาวถูกไหม
ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงดีกว่า

แต่มันเลี่ยงไม่ได้จริงก็เลยต้องทนรับสภาพแบบนี้ค่ะ
อะ เอาให้สะใจไปเลยนุชอยากอาบอาบเลยอยากถูสบู่ถูมาเลย โอ้
จะเอาสักกี่ขันจัดมาเดี๋ยวข้าจะยืนเฉยๆให้
ดูสภาพหน้าเขาแล้วนะคะเหมือนประมาณว่ายอมแล้วจ้า
ยอมชดใช้กรรมอยู่ตรงนี้แหละจ้า

หรือในใจหนึ่งคิดว่าเมื่อไหร่เด็กคนนี้จะโตสักที
ชีวิตจะได้พ้นจากบ่วงกรรมน้ำเย็นสักที

คนรักสัตว์คนรักน้องหมาก็คงจะรู้ว่ามีพฤติกรรมน่ารักแบบนี้
โดยเฉพาะชิบะก็จะเป็นหมาพันหนึ่งที่น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกัน

กบตัวนี้ทำไมมันว่ายน้ำชิวปิดท้ายเรื่องนี้ละกันนะคะ

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ